แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ตามต่อสำหรับเหตุการณ์ยิงพี่สะพ้ายเสียชีวิตกลางสี่แยกเลยนะคะ
ที่สุราธานีต้องบอกตำรวจทำงานเร็วมากค่ะสองวันรวบตัวได้แล้วค่ะ
น้องชายอดีตรองนายกอบจสุราธานีนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยยังให้การวกวนแล้วก็ปฏิเสธนะคะ
นี่เป็นภาพที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานี
ซึ่งวันนี้มีการแถลงข่าวคุณผู้ชมการจับกลุ่มนายพิษนุอินทรรักษ์
หรือว่านายอู๊ดรองนายกอบตทุ่งเตาใหม่น้องชายของนายก่อเกียรติอินทรักษ์
อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งวันนี้เป็นผู้ต้องหาแล้วค่ะ
ยิงนางสุชาวดีอินทรรักษ์พี่สะพ้ายจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนี
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนตอน สี่โมงสี่สิบ นะคะ ช่วงเย็นๆแบบนี้เลยนะคะ
คือผู้ต้องหาเนี่ยขับรถตามผู้ตายนะคะหลังจากที่ไปร่วมงานศพกันมา
แล้วพอถึงแยกสวนหลวงที่เกิดเหตุขณะที่จอดรอสัญญาณไฟแดง
ก็มาจอดท้ายรถของผู้ตายแล้วก็ลงจากรถใช้อาวุธปืน เก้า มอมอ.
ยิงกระหน่ำใส่ผู้ตายสี่นัดจนเสียชีวิตค่ะ
หลังจากนั้นขับรถไปทิ้งไว้ในซอยสวนถั่วนะคะห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร
แล้วก็หนีไปเช่ารีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จนกระทั่งถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้นะคะ
ดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
ทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าคดีนี้ถือว่าชุดสืบสวนทำงานได้เร็วนะคะ
สืบจนรู้ตัวคนร้ายแล้วก็ตามจับได้ในที่สุดค่ะ
ผู้ต้องหาตอนนี้ยังให้การยอมรับกึ่งภาคเศษนะยังวกวนค่ะพูดจาวกวนให้การไม่รู้เรื่อง
แต่จากสำนวนการสอบสวนและพยานหลักฐานต่างๆที่เชื่อมโยงตำรวจบอกว่ามั่นใจว่าสามารถส่งฟ้องศาลได้
ส่วนรีสอร์ทที่ผู้ต้องหาไปหลบซ่อนตัวอยู่เนี่ยนะคะก็ต้องตรวจสอบว่ามีส่วนช่วยเหลือกันหรือเปล่า
เรื่องที่หลบซ่อนนะคะถ้าพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเช่นกันค่ะ